พี่เขาเนี่ยตั้งเป้าเปิดบริจาคนะคะ
ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนั่นเองค่ะ
ล่าสุดพี่แบงค์ก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตราแกรมแล้วก็เขียนข้อความด้วยว่า
โดยทีมแพทย์จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนทั่วประเทศต่อไปด้วยค่ะ
รวมไปถึงขอบคุณแฟนเพลงแล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่ให้ความกรุณา
ช่วยแบ่งปันเงินเล็กน้อยจนมากถึงสามแสนกว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการให้กำลังใจทุกคนว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นหลังจากนี้ค่ะ
เท่ตั้งแต่เป็นนักร้องจนตอนนี้ไม่มีผลงานให้ได้ติดตามกันเพราะสถานการณ์โควิด
พี่แบงค์ก็ยังคง ได้กำลังใจแล้วก็ได้แรงบันดาลใจดีจากแฟนด้วยนั่นเองนะคะ